ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่จะมาเตือนภัยกันนะครับ

เพราะว่าปัจจุบันก็มีเด็กนักเรียนไทยเยอะ

ไปโรงเรียนกลับบ้านไปโรงเรียนเนี่ยนะฮะ

ใช่แล้วมีน้องนักเรียน

ภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์

มือขวานี่ก็สัมภาระเยอะเลยนะครับ

เขาขึ้นไปก่อนนะพอรถออกปุ๊บมันกระชากตัวเนี่ยมาสอน
โอ้ย ร่วงลงมารถยังไม่รู้เลยว่าน้องร่วงลงมาเนี่ยใช่
รถไปนู่นแล้ว โชคดีที่รถที่เขาตามมาเนี่ยเขาไม่ได้เร็วแล้วเขาหยุดทัน
คือคนเอียดเลยนะ เนี่ยฮะ คือมีนักเรียนอยู่ อีกข้างหลงข้างหลังอะไรพวกเนี้ย โอ้โห
เต็มไปหมดนะครับพอรถเคลื่อนออกไปเท่านั้นแหละนะครับ
เปลี่ยนเลนออกขวานักเรียนหญิงก็เสียหลักเซพลัดตกจากรถเลยนะครับ
ผู้หญิงชุดดำที่ขึ้นไปก่อนหน้าพยายามจะคว้านะแต่ไม่ทันนะครับ
นักเรียนหญิงก็ล้มครูดไปกับพื้นถนน คนขับรถก็ขับไป
ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำเด็กตกไปแล้วนะครับโชคดีที่คันหลังหยุดทันนะฮะ

นักเรียนหญิงคนนี้ก็ลุกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เดินกระเพลกจากอาการบาดเจ็บ
ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจจราจรเห็นพอดีก็เลยเข้ามาสอบถามอาการของน้องนะฮะ
ก็พบว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่หน้าตลาดเจ้าพระยาอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ทราบว่านักเรียนที่พลัดตกจากรถโดยสารสองแถวเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่น้อง จะกำลังเดินทางจะกลับบ้านก็ขึ้นรถสองแถวคันนี้นะฮะคันที่อยู่ในคลิป
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยพลัดตกลงมายังไงแต่ว่าจุดเกิดเหตุมีรถค่อนข้างหนาแน่น
จากการตรวจสอบจากภาพกล้องหน้ารถ พบว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่ารถสองแถวเนี่ยออกตัวอย่างแรง แล้วน้องไม่ทันระวังตัว
หงายหลังไปเลยนะคะ แล้วถือของเยอะด้วยนะครับก็เลยตกลงมานะครับ
แม่ค้าขายผลไม้ที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุบอกว่าช่วงเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงคนร้องนะหันไปดูแล้วก็เห็นเด็กนี่แหละ
แต่ว่าเห็นตำรวจเข้าไปดูแลแล้วนะครับแล้วก็มีคนพาส่งโรงพยาบาล
คือปกติเนี่ยแม่ค้าขายของแถวนั้นบอกว่ารถสองแถวแถวนี้เขารู้กันดีว่าต้องไม่ขับเร็ว
เพราะรถมันเยอะแล้วผู้โดยสารเยอะ
ก็มีเขาวิ่งไปช่วยกันเขาเขาก็ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมานั่งตรงนี้ รถสองแถวที่วิ่งอยู่ตรงนี้ปกติคนใช้เยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะคะ แน่นทุกวันเป็นบางคันนะมันมีสองสาย ค่ะ แน่นทุกวัน อ๋อสองสายเหรอคะ แล้วส่วนใหญ่นักเรียนใช้
ก็เยอะอยู่นะ แล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้บ่อย
ไม่มีค่ะอันนี้ครั้งแรกครั้งแรกค่ะที่เห็นนะ
จุดเกิดเหตุอยู่ท้องที่สพบังใหญ่นะครับ
เราก็สอบถามความคืบหน้ากับทางตำรวจไปนะครับ
ทางพนักงานสอบสวนสพบางใหญ่ร้อยตำรวจเอกธนกฤษสารางาม
ท่านก็บอกว่าหลังเกิดเหตุคนขับรถสองแถวก็ย้อนกลับมานะ
แล้วก็พานักเรียนไปส่งโรงพยาบาลเด็กก็บาดเจ็บเล็กน้อย
ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครองเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แต่เดี๋ยวจะต้องเรียกคนขับรถเนี่ยมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะเปรียบเทียบปรับในข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแล้วคงต้องกำชับกันเรื่องการขับรถแถวนั้น

ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยพอรถมันเบรกมันกระชากมันก็หงายหลัง

แถวเนี่ยจากบ้านฉางไประยองวิทยาคมเนี่ย
ตอนนั้นก็คิดนะเรานั่งข้างในนั่งกลางเนี่ยนั่งมันไม่เท่

โอ้ยเด็กดิฉันก็ขึ้นรถเมย์คุณพ่อไปส่งป้ายรถเมย์
คุณพ่อเป็นห่วงตะโกนจากป้ายรถเมย์เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
อายคนเหมือนกัน อยากอยากไปเองอยากนั่งรถเมย์บ้างไง ลูกสาวสวยไง ครับ